คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าวงการบันเทิงต้องพบเจอกับข่าวเศร้าอีกแล้วนะคะ
สำหรับการเสียชีวิตของอดีตนักร้องดังนาธานโอมานในวัย สี่สิบสี่ ปี
จากอาการติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะโดยเพจดังนะคะ
ได้ลงบทสัมภาษณ์ของดรภัยบูลบุตรเลียบผู้ใกล้ชิด
ซึ่งเป็นหัวหน้าของนาธานโอมานที่ภายหลังได้มาทำงานในเครือของบริษัท
บอกว่านาธานได้เสียชีวิตในวันนี้เมื่อเวลาเก้านาฬิกาสามสิบห้านาที
ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครหลังเข้ารับการรักษาตัว
เนื่องจากอาการป่วยด้วยโรคโลหิตจางและมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด
โดยดรภัยบูลบุตรเลียบได้เผยภาพสุดท้ายของนาธานระหว่างรักษาตัว
พร้อมกับเปิดใจเล่าถึงลางบอกเหตุที่อดีตนักร้องดัง
ได้เข้ามาขออโหสิกรรมด้วยค่ะ
มีลางบอกเหตุว่าเนี่ยถ้าเขาไม่อยู่แล้วนะพี่นะ
ขออโหสิกรรมให้คนนู้นคนนี้คนนั้นคนนั้นด้วย
ผมคิดว่าน่าจะเกินเก้าสิบวัน
คือขอโทษเขาว่าพี่ผมขอโทษ

ให้คำขอโทษมันน้อยที่สุดแสดงว่าเราทำความ
เราโกหกหรือทำความไม่ดีเนี่ยน้อยลง

ทางด้านประวัติของนาธานโอมานนะคะ

เพลงอย่างน้อยและสิ่งที่เรียกว่า

นาธานแสดงภาพยนตร์ตามที่ได้กล่าวอ้าง

ในคดีช่อกงอีกด้วยค่ะ
ก่อนที่จะจากไปด้วยโรคโลหิตจาง

ประกอบพิธีตามหลักศาสนาอิสลาม
ที่มัศยิตอันอิสติกอมะ

ยานสะตอนห้าโมงเย็นค่ะ